ทั้งชาวบ้านทั้งนักท่องเที่ยว

คุณผู้ชมเห็นไหมคะ

โดดเด่นเป็นสง่า

อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ ดูอีกที

นี่มันจีวอนสีชมพู

สีชมพูบานเย็นสดใสแบบนี้

จะบอกนะว่าที่แห่งนี้เนี่ยนะชาวบ้านและนักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ มา

เพราะที่นี่ก็ถือว่าเป็นโบราณสถานแห่งหนึ่ง

ที่ต้องมาดูเลยก็คือว่ามีพระพุทธรูป

ยืนบนฐานรอยพระพุทธบาทจำลอง

ปฏิสถานอยู่บริเวณด้านหลัง

ใช่แล้วเขาก็จัดสร้างได้สวยงามด้วยนะ ถูกต้องแล้วนะคะ
สิ่งที่สะดุดตาคือสีจีวอนเป็นสีชมพูบานเย็นแถมมีริมฝีปากสีแดงด้วย
ชาวบ้านก็ชอบอะนะแต่ก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นได้ยังไงมีแนวคิดแบบไหน
อย่างนักท่องเที่ยวท่านหนึ่งบอกว่าเอ๊มันก็แปลกดีนะมาเห็นแบบนี้
เพราะปกติแล้วพระพุทธรูปที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะองค์สีทอง
หรือจีวอนก็จะเป็นสีเหลืองสีทองแบบนั้นถ้าเป็นสีชมพูบานเย็นแบบนี้ไม่เคยเห็นมาก่อน
ส่วนชาวบ้านในพื้นที่อีกท่านหนึ่งบอกว่าเออแปลกใจเหมือนกัน
แต่ไม่ได้มุ่งประเด็นไปที่สีจีวรหรือสีของริมฝีปากหรอกนะ
แต่เอาที่ดูแล้วสบายอกสบายใจ นับถือแล้วรู้สึกว่าร่มเย็นเป็นสุขก็เพียงพอแล้ว
บางคนมุ่งไปตรงนู้นข้างอะ พญานาค ใหญ่โตเลย อะไรคะ สีใหญ่เลย ใช่
ยังไม่มีนะพระพุทธรูปแบบนี้ใช่ค่ะก็มีการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เพิ่มความสวยงาม
แล้วก็สิ่งที่เป็นสิ่งโดดเด่นมากขึ้น
ตอบมาให้นะว่าทำไมจึงเป็นสีชมพูบานเย็น
ดีติดตามด้วยกับคุณชิสา

ดีครับเอ๊ะคุณเปิดเท้าแชร์อะไรยังไง

มาแชร์ข้อมูลดีเดี๋ยวเล่าสู่กันฟังมั้งคะ